หลังจากคุณแพทย์ณปภาดาราสาวชื่อดังนะคะ
ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจเรื่องของเส้นทางการเงิน
แล้วก็มีการออกมาแถลงข่าวเรียบร้อยปรากฏว่า
ทางตำรวจบอกว่ามันยังมีข้อพิรุธค่ะ
เหมือนกับว่ามีการโอนเงินไปยังบุคคลอื่นอีกหลายคนเลยนะคะ
หลักล้านบาทที่จะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมีทางด้านของลูกน้องในบอย
คนไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
พลตำรวจรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
ได้รับข้อมูลจากฝ่ายสืบสวนสอบสวน
หลังตรวจสอบการทำธุรกรรมทางการเงินของนางสาวนับประพาตันตระกูลหรือแพทย์
ภรรยาของเบนท์เรสซิ่งนายอัครกิจวรโรเจริญเดช
ผู้ต้องหาคดีสมคบกันฟอกเงินจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และแม่ของเบนท์เรสซิ่งรวมถึงพยานปากอื่นที่เกี่ยวข้อง
ปรากฏว่ามันยังมีข้อสงสัยค่ะเกี่ยวกับเงินที่เคลื่อนไหวในบัญชี
พบว่ามีการโอนเงินไปยังกลุ่มบุคคลอื่นอีกหลายบุคคลเป็นเงินหลักล้านบาท
ซึ่งเตรียมเรียกแพทย์และบุคคลที่ปรากฏชื่อในการรับโอนเงินนะคะ
มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
จะมีการสรุปสำนวนส่งอัยการให้ทันครบกำหนดฝากขังนาย
ไซสนะแก้วพิมพาผู้ต้องหาสำคัญคดียาเสพติดชาวลาว
รวมถึงผู้ต้องหาคดียาเสพติดคนอื่นในเครือข่ายด้วย
แต่ก็คาดว่าภายในเดือนนี้มันน่าจะยังไม่เสร็จนะคะ

ซึ่งยืนยันว่าตำรวจดำเนินคดีด้วยความระมัดระวัง
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
พลตำรวจรีชาตรีภัยศาลศิลป์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ออกมายอมรับว่าตำรวจยังพบพิรุษ
คำให้การของคุณแพทย์ณปภากรณีเงินสองล้านบาทค่ะ

แนวทางการสืบสวนเชื่อว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด
ของนายบอยหรือนายนัทพลนาคคำเครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะ
คำให้การของแพทย์ยืนยันว่าเงินนี้เป็นเงินของแพทย์เอง

แล้วก็ฝากให้สามีก็คือในเบ้นนำเงินไปเข้าบัญชีไว้
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันจำเป็นที่ต้องสอบสวนประเด็นนี้ให้สิ้นสงสัย
โดยจะขอเอกสารแหล่งที่มาของเงิน
แล้วก็จะเรียกบริษัทที่ว่าจ้างงานของคุณแพทย์ณปภา
ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเงินก้อนนี้
ซึ่งในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
เดี๋ยวจะมีลูกน้องของในบอยค่ะสามสี่คนนี่แหละ
ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
กรณีเรื่องของในเบ้นที่ตกเป็นผู้ต้องหาค่ะ